มาดูเรื่องที่โลกโซเชียลแชร์กันเป็นจำนวนมาก
ก็คือเรื่องของเด็กชายอายุสิบสองปีหรือว่าน้องยัน
ชกมวยหาเลี้ยงตัวเองส่งตัวเองเรียน
แล้วก็ยังหาเงินเพื่อตอบแทนคนที่ดูแลด้วยนะคะ

ล่าสุดตอนนี้ยอดเงินบริจาคก็มากถึง เจ็ดหมื่น บาทแล้วนะคะ
เรื่องมันเกิดจากว่าคุณครูของน้องยัน
ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก
บอกว่าความลำบากมีจริงต่อยมวยหาเงินเรียน
ใครอยากบริจาคกางเกงเสื้อนักเรียนส่งมาได้
เพราะอะไรเพราะว่าน้องเนี่ยนะคะลำบากขนาดว่ากางเกงนักเรียนที่ขาด
ต้องเอาเข็มกลัดมาแบบกลัดเอาไว้

กลายเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วบอกโอ้โหสงสารจัง
ที่เป็นตะเข็บเข็มกลัดเลยนะคะ ค่ะ
คนที่เขาเห็นแล้วเนี่ยนะคะก็เลยบริจาคเงินมาช่วยเหลือ
เด็กชายสมประสงค์วงแดงหรือน้องยัน
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
โรงเรียนหนองขามพิทยาคมอำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นนะคะ
มีฐานะยากจนหาเงินโดยการชกมวยนี่แหละ
ตอนนี้ยอดเงิน เจ็ดหมื่น กว่าบาทแล้ว
นางนิกัญชลาล้นเหลือผู้อำนวยการโรงเรียนหนองขามพิทยาคม
บอกว่าทางโรงเรียนก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสามชุด
เพื่อควบคุมกำกับติดตามการใช้จ่าย
มีการเก็บสมุดบัญชีธนาคารแล้วก็ทำบัญชีรายรับรายจ่าย
เพื่อให้การใช้เงินเป็นไปตามวัตถุประสงค์
และเกิดประโยชน์สูงสุดกับน้องยัน
ตอนนี้ทางโรงเรียนก็ยังได้รับการประสานจากนายวินัยรอดจ่าย
อุปนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ
บอกว่ายินดีจะช่วยเหลือและส่งเสริมน้องยัน
ให้ไปศึกษาในโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครราชศรีมาจนจบหลักสูตรเลย
โดยทางสมาคมจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเรียนทั้งหมด
เพื่อที่จะเป็นการปูทางปูพื้นฐานให้น้องยัน
ได้มีการศึกษาได้มีอาชีพที่ดีต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ